ทนายเกิดผลบอกว่าเท้าแชร์ที่ตั้งวงแชร์ขึ้นมา
อย่างอย่างกรณีนี้มันเกินตามหลักที่กฎหมายกำหนดอย่างแน่นอน
แต่ทางฝั่งของลูกแชร์ที่เป็นผู้เสียหายที่เอาเงินลงวงแชร์ไปแล้วแล้วไม่ได้เงินเนี่ย
เขายังมีสิทธิ์ในการเรียกร้องเงินคืนใช่ไหมฮะ
เราต้องแยกออกก่อนนะ ตั้งวงแชร์ผิดกฎหมายก็เป็นส่วนที่เท้าแชร์ต้องรับผิด อ่า
แต่ไม่มีการโกงกันเนี่ย ก็ต้องรับผิดชอบ
หนี้สินที่ลูกแชร์มีสิทธิ์จะได้รับ ใช่ไหมครับมีสิทธิ์จะได้รับ
สมมุติว่ามันเกิดปัญหาหมุนไม่ได้อะไรก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ถ้าตั้งวงแชร์ขึ้นมาแล้วตั้งใจจะโกง อันนี้ไม่ไม่ไม่ถือว่าเป็นวงแชร์ละคราวนี้ อืม
นอกจากจะผิดพรบแชร์ ยังมีความผิดฐาน ช่อโกง ช่อโกงประชาชน หรือพรบคอม ก็แล้วแต่
มันจะไม่เหมือนอย่างกรณีที่มีชาวบ้านไปเล่นหวยใต้ดิน แล้วถูกเจ้ามือหวยใต้ดินโกง
ไม่ยินหาคุณก็คุณก็เปิดวงแชร์ไปก็เปิดวงแชร์ไปหรือคุณจะไม่เปิดวงแชร์เกินวงเกินมือเกินยอดเงินอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าคุณมีลูกแชร์แล้วคุณก็ส่งกันอะไรกันตามอ่าแล้วมีการโกงกันอะไรกันพรุ่งเนี้ยคุณก็ต้องไปรับผิดชอบเงินเขาถูกต้องครับสมมติว่าตั้งวงแชร์มาอืมถ้าไม่ขัดต่อกฎ

เป็นการหลอกลวงไปให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินคนอื่นคำว่าหลอกลวงหรือปิดบังข้อความจริงที่คนบอกให้แจ้งถ้าคนลูกแชร์รู้ว่ามีมือผีจะเล่นไหม เพราะฉะนั้นมันจะไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายการตั้งวงแชร์แล้ว เพราะคุณไปมีมือผีแทรกมา นั่นเท่ากับว่า คุณตั้งใจ ที่จะ จะจะ สร้าง เรื่อง ตรงนี้ขึ้นมาเพื่อจะไปหลอกเงินเขาหรือ เปล่า อืมอ๋อมันเป็นอย่างนี้ อ่า ไม่เกี่ยวกันครับ ครับ เขาเขาตั้งใจที่จะ โกง ตั้งใจตั้งใจ โกง ตั้งใจ โกงเพราะ ฉะนั้นเรื่องวงแชร์เรื่องนี้เราไม่พูดถึงมันกลายเป็นฉ้อโกงไปเลยครับ ใช่ค่ะหลังที่เรา
คุยกันแล้ว อะขออ่าคุณพลอยใช่ไหมอ่าคุณพลอยนะฮะอะหลังจากที่เราได้ปรึกษาเราคุยกันแล้ว เรามั่นใจค่ะว่าเท้าเนี่ยได้เตรียมเตรียมการที่จะโกง ได้เตรียมการที่จะโกงมันไม่ใช่เป็นการที่เล่นแชร์เราไม่มีคนจ่ายหรือว่าบ้านแชร์ล้ม เราถึงอยากให้เท้าออกมารับผิดชอบตรงนี้ค่ะ อืม ซึ่งตอนนี้ก็ยังติดต่อเขาไม่ได้เลย อ่าใช้ใช้ไมค์ด้วยคุณพลอยนะเห็นคุณพลอยบอกว่าเขาส่งข้อความมาบอกว่า ไม่ได้ค่ะ
ขอโทษ ใช่ไหมเหมือนที่คุยกัน อ่า ค่ะประมาณว่าขอโทษไม่มีเงินเอ่อจะรับผิดชอบให้แล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกแล้วค่ะ คืออย่างนี้ทาง ทางเท้าแชร์เขาเขาจะสามารถบอกบอกได้ยังไง หรือเขาจะสามารถชี้แจงแก้ตัวอะไรของเขาได้ไหมว่าเฮ้ยไม่ได้โกงนะไม่ มันเป็น ถ้าเขาไม่ได้โกงเขาก็ต้องออกมาชี้แจงครับว่าไม่ได้โกงเพราะอะไร แล้วเงินจำนวน ที่เอาไปอะมีคนเปลี่ยนจริงได้หรือเปล่ามี อืม

มีตัวตนจริงก็ไม่ได้พ้นความรับผิดอยู่ดีคุณก็ต้องเอามาใช้หนี้อยู่ดีเพราะมันมันมันไม่โกงก็ต้องรับผิดชอบในคดีในคดีในความเสียหายที่เกิดขึ้นอยู่ดีครับ
เกี่ยวกับวงแชร์ที่ว่าถึงเวลาแล้วเขาเปียร์ไม่ได้เขาไม่ได้เงินของเขา
คือโกงก็ต้องคืนเงินไม่โกงก็ต้องใช้คนที่เปียได้ ส่วนคนที่เปียไม่ได้คุณมีหน้าที่ก็ต้องไป ว่ากันต่อขบวนการ
คุณดาว คุณดาวบอกว่า คุณเก๋เขายังอยู่ในกลุ่มไลน์เลยใช่ไหม

ได้คุยได้เขาส่งสติ๊กเกอร์สวัสดี

ไม่มีเลยค่ะเงียบเลยค่ะ
อย่างนี้ถือว่าเขาหนีไหมถ้าเขายังอยู่ในกลุ่มไลน์
มันตอบไม่ได้ตรงที่ว่าถ้าติดต่อไม่ได้อยู่ในกลุ่มไลน์แล้วจะมีความหมายอะไรล่ะ
และพฤติการของคนที่ตั้งใจโกง
คือพอหลังจากที่ ติดต่อไม่ได้
ถ้าเขาเป็นเจ้าของห้องไลน์นะ
เขาจะมีขอให้เราเก็บหลักฐานด้วยนะครับ
ส่วนหนึ่งก็คือเขาจะเริ่มลบข้อมูล

เริ่มถีบคนนั้นคนนี้ออกจากกลุ่มนั้นกลุ่มนี้
ถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าพฤติการของเขาเนี่ยตั้งใจหลอกลวงมานะครับ อืม เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี